ที่เอาชื่อภาพถ่ายต่างไปปลอมขายทุเรียน
ของคุณชาคริสใช่ไหมของคุณชาคริสถูกต้องมีคุณผู้ชมส่งมา
บอกเขาเองก็เป็นคนนึงที่แบบว่าไปซื้อทุเรียนเหมือนกันจากเพจ
ปรากฏว่าสั่งทุเรียนไปจ่ายเงินไปเสร็จปุ๊บของไม่ได้ค่ะ
เรื่องนี้จริงต้องบอกว่าโดนกันมาหลายคนมากอะนะคะ
แม้กระทั่งตัวคุณชาคริสเองเนี่ยเขาก็มีการเข้าไป
แล้วก็ใช้รูปภาพไปเปิดเพจเฟซบุ๊ก
หลอกขายทุเรียนนะคะลูกละหนึ่งร้อยบาท
คนโดนกันไปเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
มีมากกว่าสามร้อยคนมูลค่ารวมกว่าหกสิบล้านบาททีเดียวนะคะ
ตำรวจเขาเลยมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติหมายจับ
แล้วก็ไปตามจับผู้ต้องหาทีนี้เนี่ยไอ้ที่ไปตามจับได้เนี่ย
คือสองสาวคนเปิดบัญชีม้าให้กับมิจฉาชีพเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะเอาไปหลอก
ซึ่งสองสาวนี้เนี่ยนะคะก็คือคือคุณทัศนีอายุสามสิบสี่ปีก็ไปจับกลุ่มเลยค่ะ
ที่หน้าบ้านหมู่หกอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองอีกคนนึงชื่อนางสาวพรชิตาอายุยี่สิบสามปี
อันนี้อยู่ที่หน้าแผงร้านค้าในตลาดเทิดไทยนะคะจังหวัดนครราชสีมา
ข้อหาที่เขาโดนคือทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และร่วมกันช่อกงประชาชนเพราะว่าสองสาวเนี่ย ไปเปิดบัญชีให้มิจฉาชีพไงคะ
คือจากการสอบสวนนางสาวทัศนีเนี่ยเขาให้การรับสารภาพบอกว่า
ได้รับการว่าจ้างให้เปิดบัญชีธนาคารผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ติดต่อมา ตัวเองก็ไปเปิดบัญชีให้แต่พอส่งบัญชีไปปุ๊บ
มิจฉาชีพบล็อกค่ะแล้วก็ไม่จ่ายเงินค่าเปิดบัญชีให้ต่างหาก
แต่เอาบัญชีไปใช้นะส่วนนางสาวพรชิตาคนนี้ก็รับสารภาพบอกว่า
ขายบัญชีธนาคารให้ผู้ที่จ้างเปิดบัญชีไปเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะสืบสวนขยายผลเส้นทางการเงินไปยังผู้กระทำความผิดเนี่ยแหละค่ะ
เพื่อที่จะตามตัวมาดำเนินคดีเพราะว่าตัวมิจฉาชีพเนี่ยยังตามอยู่นะคะ
แต่บัญชีม้าเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นใครก็ไปรวบคนที่เปิดบัญชีม้าก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยไปตาม ใครที่เอาไปหลอกเขาไปเปิดเพจ Facebook อีกเพจหนึ่งอะ พี่ ก็คือ ไป ว่าว่า อยู่ในรายการ ว่า ที่แบบขายทุเรียน
ชื่อของคุณชาคิดมาเอาชื่อทุกอย่างเป็นภาพของคุณชาคิดเนี่ยเพจปลอม
คือจริงก่อนหน้านี้คุณชาคิดเขาก็มีการออกมาบอกอยู่ตลอดแล้วว่าแบบ
มันมีคนเอาแบบ ชื่อเขาแล้วไปเปิดเพจปลอมแล้วก็ไปขายทุเรียนนะ

ขายเขามีคนมาเหมาของเขาไปตั้งแต่แรกแรก
เออเขาขายของเขาอยู่แล้วโดยปกติคุณชาคิดเขาจะมีการลงในเพจว่า
โอเคเปิดรอบมีการขายทุเรียนนะเมื่อไหร่จะได้อะไรอย่างนี้
แต่นี่คือเอาชื่อเขาไปอ้างแล้วก็ไปหลอกเงินคนอื่น

ก็คือหลอกเลย ซึ่งตัวชาคิดเองเคยคุยกับคิด

เนาะ สดกว่าไทย